พาเพลินเย้

เงินทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดถึงหนึ่งแสนบาท
เห็นอย่างนี้นะเต้นต้นระเบิดเถิดเทิงเลยนะ

วนกันมาวาดลีลาให้สุดเหวี่ยง ร้องได้ยกกำลัง
ซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวน
สองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อ

อบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีม

เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขัน

ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของเขาใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า

แสนบาท

และเวทีการแข่งขันในตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ

เด็กสามารถขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้ได้
เขาจะได้โชว์ศักยภาพของเขาได้เต็มที่นะฮะ

พี่ทาศิรินทาครับ

เราจะรู้ว่าความซ่าในแต่ละรุ่นเป็นอย่างไร

ความซ่าเขาแบบเต็มที่นะ

ถูกแม่ย่าเราก็มีความซ่านะ เห็นอย่างนี้นะ เต้นต้นระเบิด
ดเถิดเทิง เลยนะ คุณยังไม่เคยเห็น อ้าวโดน เฮ้ยอย่าอย่าอย่าอย่า ยังฮะ

เต้นแล้วดูน่ารักเลยนะ ผม จริงป่ะ

อายุสิบเจ็ด ปีแสง มันจะดีอยู่แล้วเชียว
เด็กซ่าทั้งสองทีมจะเป็นใครมาจากไหนไปดูกันครับ
แจทองคำมาแล้วค่ะ เย้

แรกที่จะมาใช้เสียงเพลงสู้เพื่อชุมชนอันเป็นที่รักของตัวเอง
นั่นก็คือทีมสมิลาพาเพลิน
พวกเขาเดินทางไกลมาจากแดนดินถิ่นใต้จังหวัดสงขลา
สมาชิกในทีมประกอบด้วย
น้องนโมอายุแปดขวบ
เพื่อจังหวัดสงขลาครับน้องนโมสู้เต็มที่ครับ
น้องพัฒน์อายุสิบขวบ
แล้วพี่ก็ลืมพี่ก็ลืมโนราไปเจอสาวโนราสาวโนราเลยใจ
ช่วยเชียร์น้องบัตรสงขลากันด้วยนะคะ
และน้องเล็กเด็กจิ๋วที่สุดในทีม
นาโนอายุสี่ขวบ
ตอยเต่าป้านหากันบ้าน

ด้วยความตั้งใจที่อยากจะสร้างอาคารอเนกประสงค์ห้าชั้น

ซึ่งวัดนี้อยู่ที่ชุมชนเก้า
เป็นวัดที่อยู่ใกล้บ้านของพวกเด็ก
หลังจากซุ่มฝึกซ้อมร้องเพลงมานาน
วันนี้พวกเขาพร้อมแล้ว
ที่จะเข้ามาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัว

สำหรับทีมที่สองก็คือทีม
เด็กอ้อนพระนครคีรี

ทีมนี้ร้องเด่นเต้นกระจาย
สมาชิกในทีมประกอบด้วย

สิบขวบ ครูครับจำสิทธิ์คน
นี้ได้ไหม สิคนที่ครูกลุ้มใจ

ขวบ ดูโลกนี้มันช่าง
นายคิดว่ามันไม่มีความหมายอะไร

สิบเอ็ด ขวบ เรารักกันชอบกันด้วยใจ
ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝาก
จ๋าแม่จ๋า มาฟังเด็กเพชรบุรีร้องเพลงด้วยนะครับ
ด้วยใจที่อยากจะช่วยเหลือมูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถาน
ซึ่งเป็นมูลนิธิที่ช่วยเหลือทั้งทางด้านสาธารณประโยชน์
และบรรเทาสาธารณภัยให้แก่จังหวัดเพชรบุรี
แบบไม่คิดค่าตอบแทนใดทั้งสิ้น
วันนี้พวกเด็กจึงขอสัญญาว่า
จะเต้นไม่ให้ขาดตอนจะอ้อนด้วยลูกคอ
ขอเชิญพ่อแม่มาเชียร์เด็กเพชรกันด้วยนะครับ
เรามาพบกับเด็กซ่าทั้งสองทีมและพี่เลี้ยงสุดแซ่บของเรา
คุณแซคชุมแพรพาเด็กขึ้นมาเลย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เป็นการเปิดตัวพี่เลี้ยงที่ระเนรนาศมากนะคะในวันนี้นะครับ
คุณแซคครับ ความซ่าของเด็กทั้งสองทีมนี่เป็นยังไงบ้างครับ ครับผม
ความซ่าระดับสิบครับ แต่ความสามารถระดับร้อย แน่ เรามา

กับเด็กซ่าทั้งสองทีมพร้อมกันเลยนะครับเริ่มจากทีมเพชรบุรีก่อนครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องใบหม่อนนะคะ อายุ สิบเอ็ด ขวบค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อน้องโพสนะครับ อายุ สิบ ขวบครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเป็นไทยครับ อายุ เก้า ขวบครั
มีท่าประจำทีมไหมครับ ขอดูหน่อยครับ มีค่ะ เด็กอ่อนปนครคีรีเย้ อีกหนึ่งทีมครับคือทีม
สงขลาครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องพัดอายุ สิบ ขวบค่ะ สวัสดีคร
ชื่อน้องนโมอายุแปดขวบครับ สวัสดีครับผมชื่อน้องนาโนอายุสี่ขวบครั
ตัวแทนของแต่ละทีมในยกแรกนี้คือใครครับ
น้องนาโนและน้องเพลงไทยนะครับ

จุดขายในยกนี้นะครับ ผมจัดแบบพิเศษเลยครับ ครับ
จัดแบบล็อกชนล็อกเลยครับผม

ครับผมก็ขอให้น้องทั้งสองคนทำให้เต็มที่นะครับ
อย่างที่เราซ้อมมามั่นใจในตัวเองนะครับผม

ไปเลยครับไป
รอบที่หนึ่งยกที่หนึ่งเริ่ม
ใครจะเป็นคนร้องก่อนคนแรกลูก
น้องนาโนด้วย
เอาล่ะเพราะฉะนั้น

นาโนดเรียนอยู่ชั้นไหนลูก

กี่ขวบลูกจำได้ไหม สามขวบครับ

ได้เจ็ดเพลงครับ เจ็ดเพลง เจ็ดเพลงแล้วหนูมีความสามารถอะไรอีกครับ
เต้นได้ครับ เต้นก็ได้ มาดนตรีมา
นอกจากเต้นแล้วนอกจากร้องเพลงแล้วเนี่ย
เด็กสี่ขวบเขียนหนังสือพอได้

เริ่มเขียนแล้ว จริงไม่ต้องอาศัยเส้นประไม่ต้องอะไรด้วยนะ
เอาซะหน่อยไหม จะเขียนคำว่าอะไรครับ
อะอะอะ เ ออ นี่ อ่าให้เขาเขียน ก่อน

ปกติสี่ขวบนี้เพิ่งจะลากเส้นโยงเส้น เส้น ใช่ไหม
ระบายสีนู่นนี่นั่นนะ
อย่างนี้แปลว่าเขาท่องกอไก่ถึงฮอนกแฮกได้แล้วใช่ไหมครับ โอ้ มีนกแฮกด้วย มีนะโมด้วยนะรักนะโม แน่เขียนแล้วอ่านสิลูก รักพ่อ

ครับ นี่ เขียนตามได้ไหม

ตามที่ลุงบอกนะขออนุญาตลบนะ
อ่าง มอมา โอ้โห สระอา ก
แม่ย่าอ่านว่าพี่หอยห่วยมาก
วันนี้นาโนจะร้องเพลงอะไรลูก

วันนี้ให้นาโนอ้อนคณะกรรมการขอคะแนนจากกรรมการหน่อยสิลูก
ขอกำลังใจให้น้องนาโนหน่อยนะครับ

กับเพลง อมพระมาพูดครับ
มพระมาพูดครับ
ขอเสียงคนหน้าตาตีหน่อยเร็

เธอเดินมาหาทำหน้าเศร้า
เธอตอบว่าเราไปกันไม่ได้
เธอบอกว่าฉันดีเกินไป

คำพูดฉันนั้นมันง่ายดี
อย่างโง่อย่างงี้ทำหน้าตา
ทำมือว่าฉันเป็นหลับตา
ไม่ใช่คน แสงทำเป็นตี
ก็ไม่มีไม่มีใครใหม่
อยากจะพักหัวใจ
ไม่อยากมีใครมาหัวพัน
พระมาพูดก็ไม่เชื่อ
หน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอ
ใครเตือนไม่ฟังก็อยากเผลอ

องค์พระมาพูดก็ไม่เชื่อ
ถ้าใส่ใจเสือเชื่อไม่ได้
ประวัติโชคเชิญเสียใจมากี่ค
ย เคยนับบ้างไหม
ถึงแม้ว่าฉันยังรักอยู่
ใครๆก็รู้ก็ดูอ่อน
แต่จะไม่ยอมให้เธอรออีกต่อไป

ให้ไกลไม่อยากเจอใครที่ใจ
จะไม่เชื่อคุณที่น้ำคำจามใส่ใจ

บอกไม่มีไม่มีใครใหม่ อยากจะพักหัว
ไม่อยากมีใครมาพัวพันอมพลา
มาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อใจเสืออยากเธอใครเชื่อ
มีใจให้
พระมาพูดก็ไม่เชื่อ
สายใจเสือเชื่อไม่ตาย
ประวัติโชคโชคใจมากี่ค
เคยนับบ้างไหม
เยอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ อม
พระมาพูดก็ไม่เชื่อ
วัดมาพูดก็ไม่เชื่อ
พระมาพูดก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
ว้า ว้า
ว้าวว้าว ว้า โอ้ย โน้ต
สูงอะ น้องมันสูงอะมันหมดแล้วอะ
เค้นแล้วอะไรแล้วมันหมดแล้วมันไม่ไหวแล้ว
ขาขานี่พอยเลยนะ
ต้องฟังคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับ

ไม่น่าเชื่อจริงๆสี่ขวบต้องบอกก่อนนะฮะ

จริงๆผมลองฟังเนื้อเยอะจริงๆ

โอเยได้แข็งแรงแข็งแกร่งและแข็งมาก
โอเยอะแต่ในการที่เขาโอเยเนี่ย
นี่ยังตื่นเต้นอยู่ว่าถ้าเขา อีกสัก สักอ่าสองปีขึ้นไปเนี่ย มหัศจรรย์ อะ

เห็นแล้วมันปลื้มมากเลยลูกเอ้

ขอให้เป็นเด็กที่มีพัฒนาการอย่างนี้ไปเรื่อยๆ

ของครอบครัวและของทุกๆคนนะลูกนะนาโนนะ ครับ ครับต้องบอกคณะกรรมการนี้นะนี่คือเวทีแรกที่จับไมค์ร้องเพลงและมาประกวดแข่งขันนะฮะ เวที แรกเลยเห รอ โอ้โห เวทีแรก ด้วยเหรอลูก พี่ไอ้เห็นความประหม่าความตื่นเต้นของน้องมีไหมล่ะ ไม่เห็นเลยว่าประหม่าไม่เห็นเลยว่าตื่นเต้น คือต้องบอกว่าวันนี้น้าไอ เอออ่า
นาโนเป็นสิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่ แปด ของโลก เลย คือต้องบอกว่าทุกคนที่ดูอยู่ทางบ้านตอนนี้ โอ้ โห

นาโนนั่งประจำที่รอก่อนครับ

ดิไปดิเฮ้ย ขอโทษครับ

คิดว่ามันไม่มีความหมายอะไร
เรามาพบความซ่าของน้องเพลงไทยรออยู่แล้วครับ

หม้อ

พ่อกับปู่เนี่ยเป็นวงดนตรีครับ

แล้วหนูเกิดมาก็เลยชื่อเพลงไทย

คือเพลงนำหน้ามาหมดเลยดีเนอะ
ครับ แหม ดีดีดีดีดีดีดีดีดีดี มันไม่เหมือนตัวโน้ต
มีคนบอกไหมว่าหน้าเพลงไทยเป็นคนเครียด

เอาอย่างนี้ขออนุญาตจำลองสถานการณ์สักนิดดีกว่า
สมมุติที่นี่คือห้องเรียน
ของโรงเรียนวัดดอนไก่เตี้ย

เฮ้ยว่าไงอะเพื่อนแซก เฮ้ย ทำไมมา ว่าไงวะเพื่อน เออ
ทำไมดูหน้าเครียดๆวะ อ๋อ เราน่าเครียดเป็นเรื่

เราก็เป็นคนตลกนะ เอ้ยจริงหรือเปล่าใน

เราดูหน่อย เอาไปดิไปดิ
ไปดิเฮ้ย เออขอโทษครับนี่เป็นหวัดเลยครับ เอาที่ปั่นเสลดกับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก
วันนี้ผมมารายการร้องได้ยกกำลังซ่า
รู้สึกดีใจมากที่ได้มาเป็นพิธีกร

ยา ยัง ย่อเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

จะสุดพื้นย่อสุดพื้นแล้ว

อ๋อทำตาม
ไหนลอง สิฮะนี่ต้องเจอรุ่นเด็กกับรุ่นอาจารย์สอง

เหมือนจะบ้วนปาก

มันออกข้าวต้มหมากด้วย

คิดว่าเพลงนี้สู้ได้ไหมได้ทำให้เต็มที่นะถ้าพร้อมแล้วมาฟังเพลง
ทุกด้านทุกมุมจากน้องเพลงไทย

One one two three ไป
สวัสดี สวัสดี สวัสดี

แบบไหนน่ารักก็เชื่ออย่างนั้น
ไม่ทันได้ไตรต่อจะสิ้นให้ใครต้องผิด
ไม่ทันได้เจอด้วยกับสายตา
โอ้โลกที่คงจะโหดร้ายคิดว่ามันไม่มีความหมายอะไร
เปิดใจให้ได้รู้ถึงมุมที่ไม่เคยเห็น
ของเราจะได้หรือเปล่า

เธอไม่เคยเปลี่ยนไป แต่ความคิดที่เห็นแค่ด้านเดียวเห็นทุก
โลกนี้คงจะโหดร้ายคิดว่ามันไม่มีความหมายอะไร
เปิดใจให้ได้รู้ถึงมุมที่ไม่เคยเห็นของเราจะได้
หรือเปล่า เธอกับฉัน

มุมกันก่อน เธอกับฉัน โอ้ โอ้
โอ้ โอ้ โอ้
ยอดทุกวงจากน้องเพลงไทยครับ
เดี๋ยวต้องถามก่อนคุณปู
ปู่มีแนวทางการสอนน้องบ้างไหม
ส่วนมากให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยด้วยด้วยสิ่งรอบๆ

เขาอยากเล่นดนตรีไทยก็ไปเข้าชมรมดนตรีไทยของโรงเรียน
ก็เลยได้พื้นมาจากทางบ้านนี่เองนะฮะ
เอาละครับถ้าอย่างนั้นมาฟังความเห็นจากคณะกรรมการนะลูกนะทั้งสามท่านนะครับ

ข้อดี อย่างหนึ่ง ของเพลงไทยเลยนะครับเพลง ไทยมางี้
ซึ่งอันนี้เก็บเป็นข้อดีประจำตัวเลยนะ
คือเพลงไทยเป็นคนที่ทำอะไรแล้วเพลงไทยมีความเชื่อในสิ่งนั้นมาก ๆ เลย
คือมีจิตวิญญาณของความเป็นร็อกเกอร์ที่สูงมาก
แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่นักร้องร้องด้วยกันสองคนใช่ไหม
คือพี่ปั๊บโปเตโต้ กับ พี่ปูพงศิษฐ์ featuring กัน กับปูพง ศิษฐ์
ทีนี้พี่ไอได้ยินเพลงไทยพยายามร้องเป็นสองนักร้องถูกไหมครับ
พอเพลงไทยเปลี่ยนจากเสียงหนึ่งเป็นเสียงหนึ่งเนี่ยคนที่ไม่เคยฟังเพลงนี้จะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
อยู่ดีทำไมเพลงไทยถึงเปลี่ยนเสียงไป
อันนี้หนึ่งอย่างนะครับ อีกหนึ่งอย่างคือพี่ป๊อปเนี่ยจะร้องด้วยเสียงที่ต่ำมาก แล้วจะไปจบด้วยเสียงที่สูงมาก
ทีนี้พอช่องเสียงมันกว้างมากปุ๊บเนี่ยไอ้ช่วงเสียงต่ำๆเนี่ยเวลาเพลงไทยร้องเนี่ยมันจะเหมือนผมบ่นครับ
ถ้าเพลงไทยปรับตรงนี้ให้พี่ไอ้นิดนึงนะ เวลาร้องเสียงต่ำๆเนี่ยแล้วชัดเจนแล้วเสียงสูงๆก็สูงตามตัวโน้ตนั้น
มันจะกลายเป็นการร้องเพลงร็อกที่สุดยอดมาก เป็นกำลังใจให้เพลงไทยนะครับ เชื่อว่าอายุเท่านี้เพลงไทยยังพัฒนาขึ้นไปได้อีกเยอะเลยนะครับ ขอบคุณครับ
เพลงไทยครับ สิ่งที่เห็นเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเพลงไทยมีความสุขกับสิ่งที่ทำมาก มันก็เลยทำให้การแสดงของเพลงไทยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ที่มีความสุขอะ คนดูก็มีความสุขไปด้วย อันนี้คือสิ่งที่ดีนะครับ
รักษาตรงนี้เอาไว้นะครับ การร้องเพลงไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็แล้วแต่ คำต้องชัด มันจะทำให้คนฟังแล้วรู้สึก อืมรู้เรื่อง ครับผม

ผมกำลังจะพูดตรงนี้ที่พอผมปั๊บ
น้องเขายิ้มอะเขาจะยิ้มแล้ว เขาเป็นคนน่ารัก น่ารัก น่ารักเออ
จำตรงนี้ไว้เมื่อกี้คือธรรมชาติที่เขาเขาเผยยิ้มออกมา
เดี๋ยวต่อไปถ้าเพลงไทยอยากจะเป็นศิลปิน
การบริหารเสน่ห์หรือว่าอะไรตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญ
แล้วเมื่อกี้ก็ทำได้ดีความเป็นตัวของตัวเอง
และความรู้สึกอะไรที่เผยออกมาเนี่ยเผยออกมาได้เต็มที่
พี่เชื่อว่าจะไปในทางที่ดีมากขอบคุณมากครับ
คำแนะนำดีๆจากคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับ

คณะกรรมการค่ะให้คะแนนทีมสมิหลาภาพรกันเยอะๆด้วยนะ
อนขนาดนี้ ผมคิดว่ากรรมการรู้สึกหนักใจแน่นอนกับพี่น้องครับ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับผมรอติดตามครับ

ในรอบที่หนึ่งยกที่หนึ่งนี้ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับ
และทีมที่ชนะในยกที่หนึ่งนี้ คือ

และตอนนี้พี่แซคก็อยู่กับเราที่นี่แล้วครับ

เมื่อสักครู่นี้ได้ดูโชว์ทั้งสองโชว์ไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
น่าทึ่งนะครับเพราะว่า ทั้งสองเพลงที่น้องเลือกมา
มันเป็นเพลงที่ร้องยากพอสมควรนะครับ

ใช่ครับอย่างเพลงไทยครับเลือกเพลงของพี่

แพ้ชนะไม่ได้อยู่ที่คำอธิษฐานครับ

ขอบคุณพระพี่เลี้ยงมากนะครับครับผม
เอาละถึงเวลาสำคัญแล้วนะฮะ

จะต้องตัดสินแล้วครับว่า
ในรอบที่หนึ่งยกที่หนึ่งนี้
ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับ
และทีมที่ชนะในยกที่หนึ่งนี้

ทีมสีฟ้าสมิลาพาเพลิ

ก็รู้สึกสบายใจมากเลยครับ
เพลงไทยก็ทำดีนาโนก็ทำดีในรอบนี้
ภูมิใจนะลูกกับสิ่งที่เราได้ทำออกไป

แล้วก็มาทำเพื่อบ้านเกิดของเรานะครับ
ปรบมือให้กับน้องทั้งสองคนครับ
ในยกที่สองจะเป็นอย่างไร
ต้องติดตามในร้องได้ยกกำลังซ่า

ใครที่ไม่ได้ดูพลาดแน่นอนนะครับ
เพราะว่าน้องทั้งสองคนนะครับ
เป็นสายประกวดเพลงลูกทุ่งนะครับ
พรุ่งนี้ครับผมห้ามพลาดนะครับผม
วันนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่
บ๊ายบาย
อะไร อะไร อนุมาน นี่มาเลย นั่นใคร

เกาขึ้นเป็นลิงเกาลงเป็นหมาค่ะ
เสียงนี้ที่ดังพี่จ๋าจงฟังเสียง

หลายร้อยปี ดีดา
เอกลักษณ์คนไทยทราบไปทั้งโลก